เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หัวหินประจวบคิริขันนะฮะ
เป็นเรื่องของทางกั้นทางรถไฟใช่ค่ะ
แล้วคราวนี้รถไฟมา อืม
เสียชีวิตนะครับสามคนนะครับทุกผู้ชมครับเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนครับ
นี่ฮะตีสี่ที่ผ่านมา คืออันนี้มันมีที่กั้นใช่ไหมคะพี่อุ๋ย
มีฮะเนี่ย อ่าแล้วเขาก็ ใช่ไหมคะแต่มันมีฝั่งเดียวใช่ไหม
แต่มันกั้นลงมาแล้วเนอะ ถ้าถ้าฝั่งนี้เห็นไหมว่ากั้นลงมาแล้ว ค่ะ
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ คือมัน ข้ามปุ๊บคือชนปั๊บเลยนะ
จุดตัดทางรถไฟซอยหัวหินเก้าสิบสี่ ที่ประจวบคิริขันธ์นะครับ ค่ะ
ขบวนรถไฟด่วนนะฮะ ขบวนที่ แปดสิบหก นครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร
นี่ฮะหลังจากเกิดเหตุนะครับ ด้านหน้าก็พังเสียหาย
ก็ต้องจอดต้องหยุดแล้วครับห่างไปสักประมาณห้าสิบเมตร
มีรถยนต์มาสด้าสีขาวคันนี้ที่ถูกชนเข้ากลางคันเนี่ย
กระเด็นไปอยู่ข้างทางนี้ฮะสภาพแบบเละแบบนี้เลย โอ้โหเยินนะคะ
เสียชีวิตไปสามนะครับเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนะครับ
ผู้ที่กระเด็นออกมานอกตัวรถแล้วก็เสียชีวิตคือดาบตำรวจวราบัวพารังศรีนะครับ
เป็นผบหมู่งานสืบสวนสพหัวหินในพื้นที่นี่แหละ
นี่ฮะกระเด็นออกมาแล้วก็ไปติดอยู่ใต้ซากรถนะครับถูกรถทับเข้าที่ศีรษะเป็นแผลชะกัน
แล้วมีผู้เสียชีวิตอีกสองนะครับเป็นผู้หญิงนะครับ
คือนางสาวสุภาวดีกับนางสาวเอรีน่าที่อยู่ในรถนะครับ
ขณะเดียวกันมีคนเจ็บอีกคนนึงเป็นผู้ชายนะฮะกำลังตรวจสอบชื่ออยู่นะครับ
พนักงานขับรถไฟบอกว่าพอขบวนรถไฟมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางตัดรถไฟนะครับ
มีเครื่องกั้นแบบอัตโนมัติ แต่ว่ารถยนต์คันนี้เนี่ย
ฝ่าเครื่องกั้นเข้ามาอย่างกระชั้นชิดทำให้เบรกไม่ทันนะครับ
แล้วก็เกิดเหตุพุ่งชนกันเกิดขึ้น ทีนี้ทางฝั่งข้อมูลจากทางคนเจ็บนะฮะ
ที่มากับกลุ่มผู้ที่เสียชีวิตบอกว่าดาบตำรวจวราขับรถพาเพื่อนมา
รวมกันสี่คนนะฮะรวมดาบตำรวจคนขับด้วย
กลับจากงานเลี้ยงสังสรรค์ เมื่อช่วงเช้ามืด
คาดว่าพอมาถึงตรงจุดนี้เนี่ยไม่ทันสังเกตว่าเห็นมีอ่าว่ามีรถไฟเนี่ย
พุ่งเข้ามามุ่งมายังสถานีรถไฟหัวหิน
ก็เลยขับฝ่าเครื่องกั้นอัตโนมัติออกไป อ่า
ส่วนสาเหตุต่างเดี๋ยวรอการขยายผลเพิ่มเติมนะครับ
เราลงพื้นที่ไปสำรวจจุดตัดทางรถไฟตรงนี้นะครับ
ซอยหัวหินเก้าสิบสี่หรือว่าซอยแม่เก็บนี่ฮะ
จุดที่รถยนต์ประสบอุบัติเหตุนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ
เป็นจุดที่มีป้ายเตือนมีไม้กั้นทางรถไฟนะครับ
แล้วก็มีสัญญาณต่างนี่นะฮะ
ข้างทางรถไฟหากมองจากจุดที่จอดรถ
ก็สามารถมองเห็นรถไฟที่แล่นผ่านจุดตัดทางรถไฟได้นะครับ
เพราะว่าจะไม่มีต้นไม้หรือว่าสิ่งกีดขวางบดบังทัศนวิสัย
หลังเกิดเหตุนอกจากจะยังใช้ไม้กั้นอัตโนมัติแล้ว
วันนี้มีอาสาสมัครของทางเทศบาลมายืนประจำจุดด้วยนะครับ
เพื่อคอยเลื่อนรั้วเหล็กกั้นเส้นทางเวลาที่รถไฟจะแล่นผ่าน
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอีกนะครับ